วันนี้มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนางร้ายหน้าสวยอย่างเนยโชติกากันบ้างค่ะ

ซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้เตรียมความพร้อมไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ
และงานก็จะจัดขึ้นในวันที่ สาม และวันที่ สิบ เดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าอิจฉามากเลยนะคะ
เพราะว่าสาวเนยเขาออกมาเผยเลิกงามยามดีงานวิวาให้แฟนได้รู้กันแล้ว

ซึ่งจะเข้าพิธีแต่งงานกับแฟนหนุ่มไฮโซอาร์มค่ะ
โดยเจ้าตัวบอกว่าจะมีงานสองวัน
นั่นก็คือพิธีมั่นแบบไทยในวันที่ สาม กันยายน
และงานฉลองมงคลสมรสนะคะจะเป็นในวันที่สิบเดือนเดียวกันค่ะ
ซึ่งขณะนี้เตรียมความพร้อมไปได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ทั้งเรื่องชุดเจ้าสาวที่มีถึงสี่ชุดเลยนะ
พอร์ตเข้ามาหนึ่งชุดค่ะแต่ว่าขออุบราคาเอาไว้ก่อน
บอกเพียงว่าไม่ถึงหลักล้านแน่นอนนะคะ

นักแสดงสาวก็เผยว่าจะไปถ่ายในช่วงเดือนหน้า
โดยเลือกสถานที่เป็นทะเลรวมไปถึงธรรมชาติในประเทศไทยนะคะ
นอกจากนั้นแล้วเรื่องที่นักแสดงสาวยังกังวลอยู่ไม่น้อยเลย
ก็คงจะเป็นเรื่องของการลิสต์รายชื่อแขก
เกรงว่าจะไม่ครบถ้วนทุกคนนั่นเองค่ะ
เพิ่มเติมแล้วนะวันนั้นบอกกันห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ

เรื่องชุดค่ะก็ได้ชุดมาแล้วหนึ่งชุด
แล้วก็มีชุดไทยที่กำลังเลือกแบบอะไรกันอยู่ค่ะ
แล้วก็เรื่องรายชื่อก็คืบหน้าไปเยอะแล้ว

ไม่เยอะค่ะไม่เยอะเป็นชุดที่เราใส่แล้วเราเรา
เราชอบอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ค่ะ หลักไหนหลักล้าน

จะมีแค่ชุดเดียวค่ะ นอกนั้นก็เป็นชุดในไทย

วันที่สามค่ะ เป็นม่านอะไรอย่างเงี้ย

พิธีมั่นแบบไทยเลย
ทีมงานต้องบอกว่ายากมากเลยค่ะเพราะว่า
เราก็เดี๋ยวมาลองเลือกอีกทีนึงนะคะว่า
ว่าอยากได้ประมาณโทนไหนอะไรเงี้ยส่วนไหนที่ซีเรียสน่าจะเป็นเรื่องรายชื่อ

ก็น่าจะเป็นทะเลหรือไม่ก็เป็นต้นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยธรรมชาติ